เรื่องของความเชื่อเรื่องของโชคยังไม่หมดนะฮะ
ปกติน้ำลดต่อผุดอันนี้น้ำแรงพระผุดนะฮะ
ใช่แล้วคือเนื่องจากเราสองคนเนี่ยก็คือประจำทำงานอยู่ที่นี่

เราไม่ได้ไปที่ไหนเราก็เลยต้องเก็บบรรยากาศมา
ว่าใครไปที่ไหนไปเจออะไรมาบ้างให้คุณผู้ชมได้ติดตาม

ใช่นี่แหละนี่แหละน้ำลดแล้วพระผุดขึ้นมา
ไม่ใช่พระธรรมดาด้วยเพราะว่าเป็นพระพุทธรูปปางนาคปรก
พบอยู่กลางท่าน้ำยมบ้านวังวนนะคะ

เขาบอกว่าจะนำมาซึ่งโชคลาภและความร่มเย็นให้แน่นอนนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้

ชาวบ้านตำบลศพสายที่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่

แต่กำลังงมหาหอยใกล้กับร่องน้ำข้างฝ่ายกระสอบทรายเนี่ยแหละ
คือกระสอบทรายนี้เขาเอามาใช้แก้ปัญหาภัยแรงนะคะ
แต่กลับไปเจอวัตถุบางอย่างใต้น้ำเนี่ย
พอขึ้นมาปรากฏว่าเป็นพระพุทธรูปปางนาคปรกเจ็ดหัวนะคะ

ทรงยืนแล้วหล่อด้วยโลหะสำริด
สูงประมาณสามสิบเซนติเมตร
ลักษณะนี่คือมีเครื่องทรงทรงเครื่องด้วยไม่ทราบยุคสมัย
ก็เลยมีการบอกเล่าต่อกันในหมู่บ้านว่าโอ้โหนี่ไปเจอ
พระพุทธรูปปางนาคปรกกันนะคะ
จากนั้นค่ะก็นำไปถวายเจ้าอาวาสวัดวังวล
คนที่ทราบข่าวเขาก็พากันมากราบสการะกันใหญ่เลย
มองดูตัวเลขที่ติดมากับพระพุทธรูป

เขาก็ส่องหากันไงจะนำไปเสี่ยงโชค
บางคนบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อเลขทะเบียนรถที่นำพระพุทธรูปมาที่วัดด้วย

ทั้งตัวนายุทธ์เองและชาวบ้านเนี่ยนะเขาบอกว่า
พระพุทธรูปปางนาคปรกนี้น่าจะจมน้ำมานาน

ก็เลยผุดขึ้นมาพบอยู่บริเวณฝ่ายกระสอบทราย

จะนำมาซึ่งโชคลาภและความร่มเย็นให้กับคนในพื้นที่ด้วย

ใช่ค่ะถึงแม้ว่าจะอยู่ใต้น้ำมานานก็ตาม
ทีนี้ไปดูอีกที่หนึ่งบ้าง

สาลาบริเวณหนองเล็งทรายตำบลบ้านเหล่าอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาค่ะ
อันนี้เขามีไม้ตะเคียนทองถึงกว่าสิบท่อนนะ
ขนาดแต่ละท่อนเนี่ยมีตั้งแต่สามเมตรไปถึงสิบเมตร
ซึ่งชาวบ้านจากสี่ตำบลทั้งตำบลห้วยเจริญราษฎร์ตำบลป่าแฝกตำบลแม่ใจตำบลบ้านเหล่าเนี่ย

เพราะว่าพบจมอยู่ในน้ำหนองเล็งทรายเมื่อครั้งที่ไปขุดลอกเมื่อหลายปีก่อนค่ะ
แน่นอนว่าช่วงนี้ใกล้ที่จะถึงวันออกรางวัล

ชาวบ้านเขาก็เลยไปขอโชคลาภกันด้วยวิธีการต่างกัน
บางคนก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายเผื่อจะเห็นเลขอะไรขึ้นมา
บางคนก็ใช้มือลูบใช้แป้งทา
ขณะที่บางคนก็นำลอตเตอรี่ที่ซื้อเอาไว้แล้วเนี่ยแหละ

ขอพรให้ลอตเตอรี่ที่ซื้อมาถูกรางวัลใหญ่ค่ะ
แล้วก็มีการบนบานสารกล่าวว่าเดี๋ยวจะนำผ้าเจ็ดสีขนมคาวหวาน

ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าไม้ตะเคียนทองเนี่ยมีเจ้าแม่ตะเคียนทองสถิตอยู่แน่นอน
แล้วก็น่าจะให้โชคลาภกับชาวบ้าน
ทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่นะคะ

ชาวบ้านก็จะมาขอพรกับเจ้าแม่ตะเคียนทองทุกงวด
เมื่อได้โชคได้ลาบก็จะมีการสร้างสารากัน
เพื่อนี่แหละค่ะปกคลุมไม่ให้มีฝนมาตกใส่ไม้ตะเคียนทองนะคะ
พร้อมกับทำป้ายข้อความว่าเจ้าแม่ตะเคียนทอง
เพื่อจะได้รู้ว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยมีเจ้าแม่ตะเคียนทองสถิตอยู่นะ
ให้โชคให้ลาบกับผู้ที่มากราบไหว้ด้วยนะคะ
เราก็จะมีเรื่องแบบนี้มาฝากกันไปจนถึงวันที่สิบหกเลย
วันออกสลากินแบ่งรัฐบาลให้ได้ชมกันแล้วกันนะฮะ
เป็นสีสันเป็นทางเลือกของคุณผู้ชม
ก็ยืนยันว่าเป็นความเชื่อสู่บุคคลนะครับ